อุบลราชธานีนะคะ แก๊งแก๊งหนึ่งค่ะ พยายามเข้าไปลักลอบตัดไม้พยุงอยู่ในวัด
แล้วต้นไม้แต่ละต้นเนี่ยอายุประมาณยี่สิบถึงสี่สิบปี
คือต้นค่อนข้างใหญ่นะคะเขาอนุรักษ์ไว้แต่กลุ่มนี้เข้าไปตัดตอนกลางคืนค่ะ
พระรู้ค่ะพระออกเสียงตามสายเลยคือไม่กล้าเข้าไปใกล้นะ
ออกเสียงตามสายไปบอกให้ชาวบ้านเข้ามาช่วยเนี่ยชาวบ้านขับรถเข้ามาพอดี
แล้วเจอแก๊งเนี่ยวิ่งไปวิ่งมาอยู่ในป่าค่ะเขาพยายามจะหนีออกไปนะคะ
และช่วงหนีออกไปก็คือชาวบ้านขวางอะค่ะและหนีออกไปได้นะ
แต่หนีออกไปได้ด้วยการยิงปืนเปิดทางน่ากลัวนะคะ
เหตุการณ์นี้นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะเกิดขึ้นตีหนึ่งครึ่งค่ะ
กลางดึกเลยสิบสามพฤศจิกายนภายในวัดโนนยางอำเภอวารินชำราบ
จังหวัดอุบลราชธานีแก๊งลักลอบตัดไม้เข้ามากันประมาณ แปดถึงเก้า คนค่ะ
ครีมตัดโซ่ประตูวัดแล้วก็ขับรถกระบะมาในวัดนะคะ
เอาเลื่อยยนมาตัดต้นพยูงเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณยี่สิบถึงสามสิบนิ้ว
อายุประมาณสี่สิบปีตัดเสร็จไปแล้วหนึ่งต้น
จากนั้นคนร้ายพยายามตัดต้นที่สองค่ะโดยนำเลื่อยยนต์ไปซ้อโคนต้น
แต่ไอ้ต้นที่สองเนี่ยปรากฏว่ามันไม่สมบูรณ์ไม่มีแก่นกลาง
ก็เลยไม่ตัดทิ้งไว้แบบนั้นขณะนั้นเองล่ะค่ะ
พระในวัดได้ยินเสียงไงเลื่อยยนต์มันดังท่านตื่นขึ้นมาโอ้โห
รู้เลยว่าเป็นคนมาขโมยตัดต้นไม้เปิดหอกระจายข่าวแจ้งชาวบ้าน
ให้เข้ามาช่วยในวัดนะคะให้มาช่วยจับโจร
คนร้ายได้ยินแบบนั้นเห็นท่าไม่ดีค่ะรีบนำไม้พยุงที่ตัดไปแล้วหนึ่งต้น
มันต้นค่อนข้างใหญ่นะคะขึ้นรถพยายามจะหลบหนี
แต่ช่วงที่ออกไปมาเจอกับชาวบ้านกำลังจะขับรถเข้ามา
เบียงเลี้ยวไปอีกทางเพื่อที่จะหลบหนีชาวบ้านก็ขับรถไล่ตาม
ทีนี้คนร้ายค่ะใช้ไม้ตายสุดท้ายเลย
เอาปืนยิงขู่ขึ้นฟ้าหนึ่งนัดชาวบ้านกลัวค่ะ
ก็ต้องหลบให้หลบหนีไปได้ค่ะนายประจวบมากมูล
กำนันตำบลสะสมิงซึ่งนำชาวบ้านไปจับกลุ่มคนร้ายในคืนเกิดเหตุ
เล่าให้ทีมข่าวเราฟังบอกว่าสองเดือนก่อน
มีคนร้ายลอบเข้ามาตัดต้นพยุงไปแล้วสองต้น
อายุรุ่นราวคราวเดียวกับต้นที่ถูกตัดไปครั้งนี้นี่แหละ
ว่าน่าจะเป็นคนร้ายกลุ่มเดียวกัน
เนื่องจากที่วัดมีต้นพยุงมีความสมบูรณ์อยู่มากกว่ายี่สิบต้น
คิดว่าคนร้ายอาจจะกลับมาอีก
อยากจะได้แนวทางที่จะป้องกันเพิ่มเติมค่ะ
โดยอาจจะติดสัญญาณไซเรนในวัดเพิ่มความแข็งแรงของประตูวัด
หรือติดกล้องวงจรปิดเพิ่ม
เพื่อใช้เป็นหลักฐานติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายค่ะ
ใช้ปืนยิงเปิดทางก็หนีไปได้นะคะ
แต่ว่ามีภาพกล้องวงจรปิดค่ะก็ร้อยเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ
ผู้สื่อข่าวของเราไปตรวจสอบดูด้วยนะคะก็พบกับนายสะอาดธารหอม
ร้ายนะคะที่เราเห็นในคลิปเนี่ยเขาก็เปิดเผยถึงนาทีระทึก
มาตัดไม้พยูงค่ะเขาก็เลยเอารถหกล้อออกมาเลยนะ
คือตั้งใจจะเอารถมาปิดทางออกวัดไม่ให้คนร้ายหลบหนี
ปืนดังขึ้นหนึ่งนัดได้ยินเสียงเลยเนี่ยนะคะ
เขาคาดว่าคนร้ายคือยิงขู่ไม่ให้เขาติดตาม
ซึ่งตอนนั้นเขาก็ไม่ได้ตกใจมากยังมีสติอยู่นะคะ

ไม่มีปืนไม่มีอาวุธอะไรเลยนะคะ
ที่จะเผชิญหน้ากับคนร้ายก็เลยต้องหยุดไว้ก่อนนะคะ
อดพอดีพอดีได้ยินเสียงมาคู่ประกาศรถเขาก็ ออกไป
ไปพอดีไปไปกรรมกันหรือว่าไป ไปจะเอกันอยู่ประตูโค้ง อืม ที่แรกผมว่าสิเลื่อยไป
สิเอาดากขึ้นมาตัน เพราะว่าเทพเจ้าของ นะเพราะว่ากันเอาหนามามันอันตรายขึ้นว่า มันผ่านมากก็มากัน ก็เลย

ครับเพราะว่าก็เบิ้งบ่ชัดแห้งเพราะว่าไฟ
นี่เป็นผู้ใหญ่บ้านไปถามกำนันบ้างค่ะ
นายประจบมากมูลกำนันตำบลสะสมิง
เล่าให้ฟังบอกว่าหลังจากที่เกิดเหตุไม่เห็นมีหน่วยงานไหนเลยมาตรวจสอบ
หรือมาดูความคืบหน้าของคดี มีแค่สื่อนี่แหละ มีแค่นักข่าวนี่แหละที่มานำเสนอข่าว
ส่วนชาวบ้านและผู้นำชุมชนเร่งติดไฟฟ้าส่องสว่างรอบวัดเลย
ส่วนพื้นที่ที่มีไม้พยุงขึ้นอยู่เพิ่มกล้องวงจรปิดให้ด้วย
ตำรวจสพวรินชำราบเร่งออกติดตามตั้งแต่คืนที่เกิดเหตุนะคะ
เขาก็ยืนยันแบบนี้ไล่เก็บหลักฐานจากกล้องวงจรปิดตามเส้นทาง
เพื่อหาเบาะแสกลุ่มคนร้ายเบื้องต้น
คาดว่าจะเป็นกลุ่มขบวนการที่ตระเวนลักลอบตัดไม้พยุงในพื้นที่ภาคอีสานค่ะ
แล้วก็ไม่ได้เข้าไปตัดในป่าด้วยนะมาตัดในวัดนะคะ
ค่ะขนาดต้นไม้ก็ไม่ได้มากนะไม่กี่ต้นเองก็ยังมีคนโอ้โหเข้ามาตัด